เอ่อ แม่ก็เชื่อมั่นในตำรวจนะคะ
เชื่อมั่นในตำรวจ วันนี้ไกลจังเลยอะ เอาต้องใกล้ๆเลย
คุณแม่ก็ยังเชื่อมั่นในตำรวจ
หมายความว่าหลังจากที่ฟังทางชี้แจงของทางเจ้าหน้าที่นิติเวชแล้วคุณแม่มั่นใจในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจและก็ผลนิติเวชใช่ไหมคะ มีประเด็นไหนติดใจอีกไหมคะ ใช่ค่ะ อืม แผล
เดี๋ยวคุณแม่ขอให้ท่านทนายอธิบายให้ฟัง ค่ะ
เพลียมาก เพลียมากเลยพักผ่อนไม่พอ
ขอให้ท่านเดชาเป็นคนพูดได้ไหม
ได้ค่ะทนายเดชาครับหลังจากที่เราได้ดูได้ค่ะ
ผลการชี้แจงของทางเจ้าหน้าที่นิติเวชและตำรวจแล้วนะคะณเวลานี้เราเคลียร์ข้อสงสัยได้บ้างหรือยังคะ
ครับแยกออกเป็นสามส่วนนะฮะส่วนแรกเป็นเรื่องเกี่ยวกับหมอนิติเวชตำรวจ
นะทุกข้อสงสัยที่คุณแม่ถามเนี่ยหมอนิติเวชตำรวจเนี่ยก็ได้ตอบคำถามทุกคำถาม
นะครับนะอะไรต่างนะก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องที่อะไรถูกตีหัวใช่ไหม
นะนะแล้วก็ตา ฟันหลอฟันหักนะ นะครับนะ ฟันฟันหลอ
บาดแผลต่างๆอะไรต่างๆเนี่ยนะก็ เราก็ได้ดูได้อะไรต่างๆแล้วก็ไม่
ไม่พบว่ามีการฟันหัก ตามที่เป็น ข่าวทางโซเชียลก็ไม่พบฟันก็ปกตินะ
นะครับแล้วก็เรื่องการทำร้ายร่างกายต่างเนี่ย ไม่มีนะครับนะ
อันนี้ก็คือหลักนะ เท่าที่เราจะพอพูดได้นะครับในส่วนในส่วนของหมอ
ส่วนของการสืบสวนเนี่ยนะวันนี้ก็มีทั้งผู้บัญชาการโฆษกตำรวจนะ
ผู้การสืบภาคหนึ่ง แล้วก็ คณะตำรวจอีกประมาณเท่าที่จำได้ประมาณสิบหกคนเนี่ย
ก็ก็อธิบายว่าได้ทำการสืบสวนไปแล้วเนี่ยพยานน่าจะประมาณเกือบร้อยปากแล้วเก้าสิบห้าปากเนี่ย
นะครับ เอ่อกล้องวงจรปิดนี่ก็มากมายเยอะแยะมากมายนะ
จัดเป็นกลุ่มนะครับนะฮะแล้วก็คลิปต่างทางโซเชียล
น่าจะเป็นร้อยมาเกือบเกือบสองร้อยคลิปอะไรต่างๆนี่ก็เอาไปวิเคราะห์ไปอะไรหมดนะครับ
การสืบสวนแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ยังทำการสืบสวนอยู่นะครับ นะ
นะครับยังกำลังสืบสวนอยู่นะในส่วนของงานด้านการสอบสวน
ได้คุยกับพนักงานสอบสวนแล้ว ก็ได้มีการรวบรวมพยานหลักฐาน นะครับ
ทั้งพยานบุคคลพยานเอกสารพยานวัตถุพยานผู้เชี่ยวชาญ นะ
แล้วก็ทุกวันนี้ยังรอผลพอถอ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ
น่าจะประมาณอีกสิบเก้ารายการนะครับที่จะมาประกอบสำนวน
ก็คือสรุปตอนนี้ง่ายๆตำรวจยังไม่มีการสรุปคดีนะครับว่า
ข้อหาอะไรอะไรต่างเนี่ย
ตอนนี้ก็มีแค่ข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะ
ก็คือโดยภาพรวมแล้วเนี่ยเราฟังแล้วตำรวจก็ชี้แจงหมดแล้ว นะ
ไม่มีอะไรที่เป็นความลับที่เขายังไม่ได้แจ้งให้เรา
หลักๆประมาณนี้ครับนะครับนะแล้วก็ตำรวจบอกว่า
รอผลต่างรอคำให้การรอกล้องรอผลพิสูจน์พอถอต่าง
ถ้ามีพยาหลักฐานไปถึงใครบนเรือก็จะมีการแจ้งข้อหาเพิ่ม
ถ้ามีพยานหลักฐานไปถึงนะนะครับ หลักๆประมาณนี้ครับ
ในส่วนของแผลขนาดใหญ่ที่อยู่ที่ต้นขาค่ะ ที่ก่อนหน้านี้ทางตำรวจเองก็บอกว่ามีการเอาชิ้นเนื้อไปตรวจที่ ครับ ครับนะฮะ
เอ่อก็ก็คือแล้วที่ที่บอกว่าเอ่อ
แผลลึกไปถึงกระดูกใช่ไหมนะก็ดูภาพดูอะไรแล้วเป็นไง
ไม่เป็นความจริงนะ ฮะ เป็นเอ็นไม่เป็นความจริง มันเป็นเอ็นครับ มันเป็นเอ็น
ลึกไปถึงกระดูกไม่เป็นความจริงแล้วก็ตรวจแล้วก็ไม่มีเศษโลหะ
ใช่ไหมไม่มีอะไรเลยนะครับนะครับส่วนการเน่าเปื่อยเนี่ย
เป็นไปตามปกติ ไม่พบอะไรนะเขาเรียกอะไรรอยช้ำ รอยช้ำ
นะตามที่เป็นข่าวนะไม่ไม่พบนะครับการเน่าเปื่อย
ตาถลนลิ้นจุกปาก เรื่องปกติ ก็เป็น
เรื่องปกติ เออนะครับนะ
แล้วก็ แบบนี้แล้วคุณแม่ยังจะยืนยันในการนำร่างของคุณแตงโมไปส่งชันสูตรซ้ำที่สถาบันอื่นอยู่ไหมคะ เอ่อผมได้คุยกับคุณแม่แล้วนะครับ
อันนั้นก็ดำเนินการต่อไปเพื่อความโปร่งใส

และ นิติเวชตำรวจก็ยินดีเพื่อความโปร่งใส
นะครับให้นิติวิทยาศาสตร์
แล้วก็ให้ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมดำเนินการต่อไป

ถ้าถ้าผลมันใกล้เคียงกันก็คงจะไม่มีผลต่อรูปคดี
แต่ถ้าเกิดว่าผลมันขัดกันก็ขึ้นอยู่กับพนักงานสอบสวน
ว่าจะเลือกผล การชนสูตรพลิกศพของ ที่ไหนนะครับ

นะครับเพื่อไขข้อข้องใจของสังคม
ประวัติแผลที่ขาสรุปแล้วทางนิติเวชได้บอกไหมคะว่ามันเกิดจากถูกกับอะไร อะจำได้ไหม อะเขาว่าไง

คือเขาไม่ได้บอกนะครับว่าเกิดจากอะไร
บอกบอกครับเขาบอกว่าเป็นของมีคม
แต่ไม่สามารถบอกได้ว่าเกิดจากใบพัดเรือหางเสือหรืออะไร
ล่วงล้ำจัญญบันของหมอเพราะหมอไม่ได้นั่งอยู่ในที่เกิดเหตุ
ก็บอกว่าเป็นของมีคมแต่ไม่ได้บอกเป็นอะไร
แต่ไม่ได้ไม่ได้ลึกไปถึงกระดูกนะ
ก่อนหรือหลังเสียชีวิต เอ่อก่อนก่อนเสียชีวิต
เกิดบนเรือหรือหลังจากตกเรือนะครับนะฮะนี่หลักๆนะ ทนายอะค่ะในเมื่อแพทย์เขาระบุวัตถุที่ทำให้เกิดแผลแบบนั้นไม่ได้เนี่ยมันเสียเปรียบต่อการสู้คดีของเราไหมคะ
ไงเนี่ย ในมุมมองของทนายอะค่ะถ้าเกิดแพทย์เขาระบุไม่ได้เนี่ยมันมันเสียเปรียบต่อการต่อสู้คดีของเราไหมคะหรือจริงๆข้อหาก็ไม่น่าเปลี่ยนหนักกว่านี้แล้ว เออไม่เสียเปรียบครับผมได้คุยกับผู้การสืบของภาคหนึ่งแล้ว ต้องไปเอาพยานหลักฐานอื่นมาประกอบ กับบาดแผล นะครับ

แล้วก็ผู้การสืบภาคหนึ่งก็ได้อธิบายแล้ว
ก็ไปนำพยานหลักฐานอื่นมาประกอบนะครับ แล้วแล้วทางตำรวจสืบสวนมีการสรุปหรือยังคะว่าไอ้พยานหลักฐานต่างๆที่เอามาประกอบมันน่าจะไปถูกกับวัสดุอะไรได้บ้าง หมายถึงบาดแผลใช่ไหม บาดแผล พนักงานสอบสวนแล้วก็ ผู้การสืบสวนภาคหนึ่ง

ตอนนี้รอผลพอถออีกสิบเก้ารายการแสดงว่าเยอะมาก
อะแยะไปหมดนะครับนะเอ่อไม่ว่าจะเป็นชิ้นเนื้อไม่ว่าจะเป็นเอ่อ ก็ เอ่อไอ้กล้องวงจรปิดหรืออะไรต่างๆนะเยอะแยะอีกหลายรายการครับ memory กล้องวงจรปิดไอ้ ไอ้กล้องหน้ารถ
อันนี้ก็เดี๋ยวจะปรึกษาคุณแม่ก่อนนะครับ
ว่าจะ นำศพไปเมื่อไหร่อย่างไรนะครับนะครับเพราะว่าคุณแม่เนี่ย
เพิ่งเสร็จจากงานศพเหนื่อย เหนื่อยไหม เหนื่อยมากคุณแม่เหนื่อยมาก
ก็ขอคุณแม่พักก่อนว่าจะเริ่มเมื่อไหร่คุณแม่เหนื่อยนะครับ
ครับวันนี้เนี่ยชี้แจงของแพทย์นิติเวชเนี่ยได้ชี้แจง
เป็นภาพที่ยังไม่ได้ทำความสะอาดศพ
นะครับมันก็มีอะไรติดอะไรต่างเนี่ยมันก็เลยเกิด
ดราม่ามีรอยอะไรนะฟกช้ำ
แล้วเนี่ยเขาได้ทำการทำความสะอาดหมดนะครับนะ
ตามขั้นตอนของนิติวิทยาศาสตร์ นะครับเพราะฉะนั้นภาพที่ปรากฏ
ทางสื่อที่มีร่องรอยนะฟกช้ำเหมือนถูกทำร้ายร่างกาย
ถูกขวดอะไรวายถูกตีหัวอะไรต่างเนี่ย
มันเป็นภาพที่มันติดอะไรต่างขยงขยะในน้ำอะไรมา
ซึ่งเป็นภาพที่ยังไม่ได้มีการทำความสะอาดนะและหลังจากนั้นแล้วเนี่ย
เพื่อจะพิสูจน์ว่าทั้งร่างกายทั้งใบหน้า นะ
ลำตัวทั้งหมดเนี่ยถูกทำร้ายร่างกายหรือไม่เนี่ย
วันนี้เขาได้อธิบายอย่างชัดเจนว่าเขาได้ทำการอ่า
ทำความสะอาดแล้วก็อะไรลอกนะ ลอกหนังทั้งหมดออกมา ลอกหนัง
มันจะออกมาเลยจะเห็นเลยว่าไงไม่มีรอยช้ำเลย
เขาอธิบายอย่างละเอียดวันนี้วันนี้แพทย์ทั้งหลายคนนะ

คำอธิบายเนี่ยตอนนี้ ชี้แจงไปยังทางคุณทางคุณทนายกับคุณแม่หรือยังครับว่า
สาเหตุการเสียชีวิตของน้องแตงโมเกิดจากอะไรครับ
จมน้ำตายครับคือขาดอากาศนะครับนะนะฮะ
ส่วนบาดแผลที่บริเวณที่ขาถ้าจำไม่ผิดด้านขวาใช่ไหม
อันนี้ไม่ได้ทำให้ตายแล้วก็ไม่ได้ลึกถึงกระดูกนะ
เพราะฉะนั้นข่าวที่แชร์ทางโซเชียลนั้นอันนั้นไม่เป็นความจริง
วันนี้ได้เห็นแล้วเห็นไหมนะครับไม่เป็นความจริง

ไม่รู้ที่มาที่ไปแม้กระทั่งคลิปที่ว่าอะไรเหมือนดึงผมใช่ไหม
อะก็วันนี้ก็ชี้แจงแล้ว
ว่าคลิปนั้นเป็นการถ่ายหลังจากแตงโมตกน้ำไปแล้ว
โดยผู้สื่อข่าวสำนักข่าวแห่งหนึ่งนะ
ก็ผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นเรื่องของเฟคหมดเลย
ฟันหักก็ไม่มีจริง ฟันวันนี้เขาได้เปิดปากให้ดูเป็นไงฮะ ฮะเป็นไง ดี
สวยดี ฟันอยู่ครบทุกซี่ไม่มีฟันหักเลยแม้แต่ซี่เดียว
นะครับนะวันนี้ดูหมดเลยทุกอย่าง อันนี้ดูจากรูปหรือดูจากศพหรือร่าง เอ่อ
ศพไม่ได้ดูครับดูจากภาพถ่ายศพเลยครับนะครับนะ
ฟันนี่ครบเลย นะครับ ค่ะคุณแม่ได้ฟังแบบนี้สบายใจขึ้นไหมคะคุณแม่ มีอะไร
สบายใจขึ้นมากๆเลยค่ะได้เห็นข้อเท็จจริง จากทาง ตำรวจเนี่ยนะคะ
ในสำนวนก็คงจะไม่ไม่นั่นตำรวจเขาขอร้องไว้
แต่ทราบแล้วทราบแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นบนเรือนะฮะ

แต่ก็ยืนยันว่าไม่มีการทำร้ายร่างกายกัน

จนถึงปัจจุบันนี้จนถึงตอนนี้ผมกำลังพูดเนี่ย
แต่ว่ามันจะมีนะไอ้พวกหลักฐานที่พอถออีกสิบเก้ารายการ

ว่ามีเขากำลังรวบรวมพยาหลักฐานอยู่
นะฮะแล้วเบื้องต้นเนี่ยเราจะเห็นกันเนี่ย
ก็อย่างที่บอกเดี๋ยวจะมีการชนะสูตรใช่ไหมครั้งที่สองใช่ไหม
ใช่ก็คือเพื่อเป็นการคลายความสงสัย
ให้มันสิ้นสงสัยแล้วก็คลายข้อกังขาสำหรับสังคม
เพื่อเป็นการเปรียบเทียบระหว่างสองสถาบันเลยว่า
ในเมื่อวันนี้สถาบันทางนิติเวชของโรงพยาบาลตำรวจตรวจไปแล้ว
แล้วก็ข้อเท็จจริงออกมาอย่างที่ทนายเดชาบอกไปเนี่ย
แต่ถ้าสังคมยังสงสัยเนี่ยก็จะส่งให้ทาง
ฝั่งของกระทรวงยุติธรรมเนี่ยนะฮะส่งให้ทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
มีการตรวจอีกครั้งหนึ่งโดยที่มีคุณหญิงหมอพรทิพย์
เข้ามาเป็นส่วนร่วมด้วยเพื่อคลายข้อกังขาทั้งหมด
ต้นก็บอกว่ายังไม่รู้ว่าจะส่งศพคุณตังโมเนี่ย
ไปชนสูตรรอบสองเมื่อไหร่อันนี้ต้องรอปรึกษาคุณแม่ แต่ ต้องรอต้องรอ

ทุกคนอาจจะอ้าปากค้างกันเหมือนกันเนาะก็คือหนึ่ง
ฟันไม่ได้หัก เอ่อทั้งแม่ทั้งทนายเดชาและทนายกฤษณะ ฟันไม่ได้หักฟันอยู่ครบ
พูดตรงกันว่าฟันไม่ได้หัก
แสดงว่าต้องตำรวจต้องโชว์แล้ว อันนี้คือตำรวจโชว์แล้วแน่นอน ฮะ
ซึ่งเขาบอกว่ามีการลอกหนงลอกหนังที่มันมันจะเสียออกไปแล้ว
เพราะว่าถ้าเกิดว่าสภาพศพที่เหมือนแบบเน่าเปื่อย

คือบางทีมันจะคล้ำแล้วก็เป็นกระดำกระด่างเป็นแบบ

ก็ต้องลอกเข้าไปดูข้างในว่ามันมีรอยช้ำที่กระแทกหรืออะไรหรือเปล่า

บาดแผลที่โคนขาที่บอกลึกถึงกระดูก

แล้วก็ไม่ใช่ไปทำให้เป็นถึงเป็นสาเหตุการตายได้
ใช่เพราะไม่ได้ตัดเส้นเลือด
ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา